ไปทีละประเด็นเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยเอกสารที่ออกมาของกองทัพไทยเนี่ยจริงหรือปลอม
ทางการไม่ทางการแล้วสรุปแล้วเนี่ยคือยังไงกันแน่นะคะ
เอาว่านี่คือต้นต้นเรื่องก่อนแล้วกันต้นเหตุก่อนแล้วกันนะ
เอกสารพิมพ์ด่วนมากนี้เนี่ยเป็นเอกสารที่มีเลขที่ครบชัดเจนจากกองพิธีการกรมสารบัญทหาร
เป็นเอกสารส่งถึงสภากาชาดไทยเพื่อขอสนับสนุนวัคซีนโมเดอร์นาหลังกระทรวงสาธารณสุขกำหนดให้พื้นที่กรุงเทพเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงเข้มจากไวรัสกลายพันธุ์
เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดก็เลยจะขอวัคซีนโมเดอร์นาจากสภากาชาดไทยให้กำลังพลและครอบครัว
โดยมีการลงชื่อพันเอกยุทธศักดิ์พรมทาผู้อำนวยการกองพิธีการกรมสารบัญทหารด้วย
คนนี่คือแชร์กันเยอะแล้วก็วิภาควิจารณ์กันเยอะมาก
แล้วเมื่อวานนี้นะคะบอกว่า เรื่องนี้ได้รับรายงานแล้วกำลังสั่งให้ตรวจสอบอยู่
เอาแบบนี้ก่อนละกันเอกสารนี้เนี่ยไม่ใช่เอกสารปลอมใช้คำนี้นะคะไม่ใช่เอกสารปลอม
แต่ว่าไม่ใช่เอกสารที่แบบเป็นทางการนะคะมันไม่ใช่เอกสารที่จะสามารถส่งไปหน่วยงานภายนอกได้
ซึ่งถ้าสอบสวนข้อเท็จจริงเสร็จเนี่ยวันนี้เขาบอกเขาจะแถลงใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็บอกว่าเอกสารนี้มันไม่สามารถที่จะส่งไปแล้วก็บังคับให้เกิดการดำเนินการแบบนี้ได้

เมื่อวานคุณวาสนานาน่วมผู้สื่อข่าวสายทหารก็ทวิตเหมือนกันบอกหายไปชั่วโมงนึงเพื่อหาคำตอบเรื่องนี้แหละ
เอาว่าเอกสารคือของจริงใช้คำนี้ก่อนละกัน
ก็คือคนพิการผู้ป่วยติดเตียงสตรีตั้งครรภ์กลุ่มหนึ่งผู้สูงอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปอีกกลุ่มหนึ่งบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลในถิ่นทุรกันดารอีกกลุ่มหนึ่งผู้ที่ทำงานประจำอยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครูผู้สอนในโรงเรียนอนุบาลครูอาจารย์ผู้ที่ทำหน้าที่สอนหนังสือในโรงเรียนอีกกลุ่มหนึ่งและกลุ่มสุดท้ายก็คือบุคลากรที่ต้องออกมาสัมผัสประชาชนตามโครงการฉีดวัคซีนของอบจ.และคนที่ไม่สามารถรับวัคซีนได้เพราะติดขัดระเบียบหรือกฎหมายนะคะก็เลยมีการกำหนดเงื่อนไขให้มีการจัดทำแผนขอรับการ
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่มีการตรวจสอบตั้งคณะกรรมการต่างๆรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยออกมาเปิดเผยผลการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วนะคะ
เขาบอกว่า ผู้อำนวยการกองพิธีการกรมสารบรรณทหารเนี่ยทำหนังสือเพื่อขอรับการสนับสนุนวัคซีนจริงนะคะ เป็นการกระทำโดยพละการค่ะ ซึ่งผู้ที่ลงนามในหนังสือเนี่ยไม่ได้รับมอบอำนาจจากผู้บัญชาการทหารสูงสุด เพราะฉะนั้นไม่ถือเป็นหนังสือที่ถูกต้อง และไม่ได้ส่งไปยังสภากาชาดไทย และถูกยกเลิกไปแล้วนะคะสำหรับหนังสือฉบับนี้
กองบัญชาการกองทัพไทยบอกว่าตอนนี้มีการพิจารณาลงโทษทางวินัยแก่กำลังพลเรียบร้อยแล้ว สรุปคือเอกสารจริงแต่ว่าส่งออกไปโดยพละการไม่ขออนุญาตผู้บัญชาการทหารสูงสุดก่อน อืมครับ เพราะว่าที่คนเข้าไป ดูกันเนี่ยก็คือจุดประสงค์วัตถุประสงค์ของสภากาชาดไทยที่สภากาชาดไทยไปดีลวัคซีนโมเดอร์นามาได้เนี่ย เขาก็จะบอกเอาไว้ในหนังสือของของสภากาชาดไทย ว่าให้กับคนกลุ่มไหนอะไรยังไงบ้าง เอ๊ะแล้วทางหน่วยงานนี้ของกอง